วัยรุ่นสองกลุ่มต่างสถาบันค่ะ

เอาระเบิดปิงปองปลาใส่กันแบบไม่แคร์คนอื่นเลย
เขาบอกว่าสาเหตุนอกจากต่างสถาบันแล้ว
เป็นการมาเอาคืนด้วยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคน

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ยี่สิบ คน

เมื่อเห็นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริที่มากันห้าคน
จอดรถจักรยานยนต์ไว้ข้างทาง
แล้วเปิดศึกด้วยการปาระเบิดปิงปอง สองถึงสาม ลูก

จนต้องวิ่งหนีตายอลละมาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
บริเวณปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ทำให้นายพาคินนามสมมุติอายุ สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บ

และมีบาดแผลคล้ายถูกยิงที่หัวเข่าด้านขวา
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุผู้บาดเจ็บวิ่งเอามือกุมท้อง
เลือดท่วมตัวมาขอความช่วยเหลือ
อ้างว่าโดนไล่ทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะนั่งฟุบลงกับพื้นในสภาพโชคเลือดไหล

เดินมานี่เขามือกุมท้องแล้วเขาก็มานั่งอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าผมโดนฟันมา หนูก็เลยวิ่งออกมาดู ใช่ อืม แล้วรู้ไหม
ว่าเขาทะเลาะกับใครมา ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะหนูก็ทำงานอยู่ข้างในแล้วหนูมองมาหนูเห็นเขาอยู่ แล้ว

ว่าหนูเห็นเขาเขากุมท้องแล้วเขาก็เลือดอาบขา
เลือดอาบขาเลยเลือดอาบขาเลยแล้วก็เดินมานั่ง

นายโอนามสมมุติอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อนรุ่นพี่ของผู้บาดเจ็บเล่าว่า
เมื่อสองวันก่อนรุ่นพี่ของผู้บาดเจ็บสองคน
เอามีดไปไล่ฟันกลุ่มที่มาหาเรื่องบริเวณหน้าวัดใหญ่

แต่อีกฝ่ายมาเยอะกว่าพร้อมอาวุธครบมือ
ส่วนกลุ่มผู้บาดเจ็บมากันเพียงห้าคนเท่านั้น
ว่าพอทางนี้มันออกไปปุ๊บ มันไปเจอแล้วทางนู้นเขากวักมือเรียกครับ แล้วมันก็วนเข้าไปหาเขา แล้วน้องผมไปด้วยแล้วมันไม่
รู้เรื่องครับ พอทางนู้นเขาไล่กลับมาปุ๊บเหมือนว่าน้องผมมันหนีไม่ทันอะ แล้วเหมือนว่ามันจะล้มด้วยครับ มันก็เลยโดนแทนพวกนั้นไป คือปกติเขาจะไม่ไปไหนมาไหนกับกับกลุ่มกลุ่มนี้ ไม่ไม่ไปเลยครับ ปกติเขาอยู่บนบ้านครับ ที่ผมเห็นนะพวกตอนกลางคืนเขาก็นั่งเปิดหน้าต่างนั่งเล่นกับพวกผมกัน

ตำรวจเรียกตัวเพื่อนของผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำสี่คน

เบื้องต้นหนึ่งในกลุ่มยอมรับว่าเมื่อสองวันก่อน

กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาคู่กรณีบุกมาเอาคืน

และอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน